วันนี้ไอ้ไข่มาบ้างยังใครได้อ่านไอ้ไข่บ้างยัง

อย่างนั้นไอ้ไข่ตามต่อมาเลยครับไอ้ไข่รุ่นสมหวัง
หรือว่าไอ้ไข่คุ้มเสือที่จังหวัดเชียงใหม่
ไอ้ไข่คุ้มเสือเนี่ยตั้งอยู่หน้าอาณาจักรคุ้มเสือครับ
ตะบนริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นไอ้ไข่ตนเดียวนะที่ไม่ได้อยู่
วัด เพราะว่าผู้บริหารบริษัทคุ้มเสือเนี่ยอัญเชิญมาจากวัดสะสี่มุมอำเภอสิชน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับมาตั้งไว้ที่นี่ โดยตั้งจิตอธิษฐานขอให้กิจการนะฮะแล้วก็สามารถพยุงตัว
แล้วผ่านพ้นโควิดไปให้ได้
เมื่อวานนี้ครับมีพนักงานคุ้มเสือแล้วก็
ชาวบ้านทยอยกันมาขอโชคลาภกันตลอดทั้งวัน
บางคนมีเคล็ดในการขอโชคนะฮะ
ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอให้เลขนะฮะ
ได้เลขติดต่อกันมาหลายงวดเลย
งวดนี้มีผู้หญิงคนนี้ครับเขามาขอโชคลาภเช่นกัน
เธอขอเลขด้วยการลุ้นเลขจากก้านทูบนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็น
เจน ครับ จากไอ้ไข่ขยับไปครับ
ไอ้จุกวัดประชุมฮะไอ้จุกวัดประชุมอยู่ที่
บ้านฉางจังหวัดระยองฮะ เหมือนไหมเหมือนไอ้ไข่ไหม ครับ
คนละแบบกันไม่เหมือนกันนี่คือไอ้จุก
ตลอดทั้งวันที่วัดประชุมมิตรบำรุงตำบลบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ยโอ้โหผู้คนหลั่งไหลกันมา
มีคุณป้าท่านหนึ่งก้มเงย
เขย่าเสร็จก้มเงยมองไปที่อ่างน้ำมนต์

แล้วก็มองหน้าป้าป้าก็ยิ้มยิ้มเพราะอะไร
ได้เลขติดปลายนวมไปเลขอะไรนะฮะ
อ่างน้ำมนต์นี่เดี๋ยวนะป้า
ป้าเห็นเลขเหรอป้าเห็นจริงๆฟังป้าเถอะ
จะเห็นเป็นสองห้าจ้ะ
วันนี้ในใจเจเตือนเรียกอะไรแหละ ต้องห้า

เรียกว่ายายเราเรียกป้าให้เกียรติสักนิดหนึ่ง
นะฮะผมป้าก็ยังไม่ได้งอกเลยนะ

ขลังยังไงให้ดูที่ของของคืออะไร
ของเล่นเครื่องเส้นดูข้างหลัง

พลืดยาวไปตลอดกำแพงนะครับ
ดังนั้นการันตีความขลังของไอ้จุกบ้านฉาง

พาไปที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังกันหน่อย
พี่รู้จักต้นกระดูกไก่ไหมคะ?

ต้นกระดูกไก่ไม่ใช่กระดูกไก่เฉยๆนะคะแล้วเป็นต้นกระดูกไก่เผือกด้วยคุณผู้ชมโอ้โหหาดูยากไปอีกนะคะนี่ต้นนี้ต้นนี้อันนี้ยังเล็กอยู่ถ้าเกิดโตเนี่ยมันสูงได้ถึงประมาณสองเมตรค่ะ
ลักษณะคือเป็นพุ่มนะคะเป็นไม้ยืนต้น
เนี่ยเจอต้นเผือกแบบนี้
คนที่เจอเขาก็บอกให้โชคให้ลาบแน่เลย
มันมีสิ่งที่ลี้ลับอยู่นะ

คนที่ไปเจอเนี่ยชื่อว่าคุณประวิทย์อายุห้าสิบปีนะคะ

ยอดใบเป็นสีม่วงอ่อนถัดลงมาเป็นสีขาวนวล

เนี่ยก็เลยตัดสินใจเอามาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ
ถามว่าก่อนหน้านี้หรือต้นนี้

พี่ประวิทย์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไป

มักจะออกไปหาปลามีอยู่วันหนึ่งค่ะแกออกไปหาปลา
แล้วไปเจองูจงอางตัวใหญ่สองตัวไม่เจอตัวเดียวนะ
เจอมาคู่สองตัวค่ะนอนอยู่บนหินศิลาแรง
ทีนี้โอ้โหก็กลัวสิคะงูจงอางงูบงหลาเนี่ย
โอ้ฉกนี่คือตายนะแกก็เลยพูดกับงูบอกว่า
ขอได้ไหมขอแค่เดินผ่านอย่ามาทำร้ายกันเลย
ทันทีที่พูดเท่านั้นแหละค่ะงูจงอางทำไงรู้ไหมคะ
เลื้อยเข้าไปในป่าโกงกลางปล่อยให้พี่ประวิทย์เดินผ่านตรงโขดหินตรงนั้นไป
จากนั้นแทบไม่น่าเชื่อเลยกลับมาที่บ้าน
ถูกรางวัลสองงวดติดอะคราวนี้ ค่ำคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดที่ผ่านมา

แต่คราวนี้ไม่เจองูจงอางแต่มาพบนี่แหละ
ต้นนี้เลยต้นกระดูกไก่เผือกนะคะ
ก็เลยขอขอเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าขอเอาต้นนี้ไปปลูกที่บ้าน

ก็นอนฝันเห็นบริเวณลานหินศิลาแรงอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับฝันเห็นงูจงอางนอนโผล่หัวอยู่ในโพรงหนึ่งตัว
ก็เลยคาดว่าน่าจะยังมีต้นกระดูกไก่เผือกอีกหนึ่งต้นแน่
และตั้งใจจะไปหาดูอีกนะคะ
เดี๋ยวหลังวันที่หนึ่งกันยายนนี้
แกจะไปหาอีกเพราะถ้าเกิดว่ามีสองต้นคู่กัน

เหมือนงูจงอางที่เขาอยู่กันสองตัวนะคะ
หลังจากที่นำมาปลูกที่บ้าน
พอมีคนทราบข่าวก็มาดูต้นกระดูกไก่เผือก
พี่นับกิ่งก่อนนับกิ่งกี่กิ่งคะ

กิ่งนับนับเห็นไหม

กิ่งสิบใบ
กิ่งสิบใบส่วนบ้านเลขที่คือ

ก็บอกแค่นี้ ต้นต้นกระดูกไก่ ต้นอะไรนะชื่อต้นอะไรนะ กระดูกไก่ให้โชคน่าจะเป็นต้นเดียวในโลก
ที่มีสีขาวแบบนี้เหรอสีเผือกแบบนี้นะฮะ

เผอิญมากเลยอะบ้านเลขที่เนี่ย
ไปตรงกับเลขทูปแม่น้ำหนึ่งบอกอีกครั้งหนึ่ง

ไอ้ขาวเผือกอย่างนี้ผมกลัวเหลือเกิน